ในเรื่องของทิศทางของประเทศไทย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

แล้วก็ผู้แทนต่างประเทศด้วย
ขณะเดียวกันเมื่อสักครู่ที่ได้ยินไปนะครับนายกรัฐมนตรีก็ยังคงยืนยัน
ถึงความจำเป็นที่จะต้องใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ จนกว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่ครับ ไม่มี เขาเขียนไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วว่า
อยู่ได้จนถึงมีรัฐบาลใหม่ ทำไมมันมีปัญหาอะไรกับคุณอะ ไม่มีจะถามทำไมมันทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยหรือเปล่าไปดูกัน กฎหมายปกติใช้ได้บ้างไหมล่ะเกี่ยวกับเรื่องคนบางคนนี่เขาไม่
กฎหมายอะไรก็ไม่รับสักอย่าง แล้วคุณจะทำให้มันอยากให้มันเมืองไม่สงบหรือไง นายกรัฐมนตรีระบุด้วยนะครับว่าเหตุผลที่ต้องคงอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ไว้อีกระยะหนึ่ง

เพราะว่าที่ผ่านมายังคงมีความเคลื่อนไหวของฝ่ายที่ไม่ต้องการ
เห็นบ้านเมืองสงบสุขอย่างต่อเนื่อง
ทั้งยังมีการกระทำที่จาบจ้วงล่วงเกิน
สถาบันอันเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนอย่างรุนแรงผ่านทางสื่อออนไลน์
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดูแลไม่ให้ปัญหาเหล่านี้เป็นพยันตรายคุกคาม
ความสงบสุขของประชาชนและความมั่นคงแห่งชาติครับ